เห็นบอกว่ามีเกษตรกรเลี้ยงหมูที่ระยอง

หมูเหลือเต็มฟาร์มทำไมไม่มีใครมาซื้อ

มีที่ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด

เพราะว่าตอนนี้หมูมันถึงวัยที่จะขายได้แล้ว

ใครจะซื้อหมูอยากได้ราคากิโลกรัมละหกสิบบาท

เพราะฉะนั้นวันนี้มีคนออกมาแย้งแล้วนะครับ

ทำไมอยู่ดีหมูแพงบอกเป็นโรค

ว่าทำไมมันถึงแพงมันขาดอะไร

ผู้เลี้ยงหมูออกมาขานรับแล้วนะฮะว่า
อยู่ที่ระยอง จันทบุรีแล้วก็ตราดตราด
หมูเต็มฟาร์มเป็นพันตัวเป็นพันตัว
ทำไมไม่มีคนมาซื้อไปซื้อของแพงกันทำไม

แล้วซื้อที่ไหนมันถึงแพงขนาดนั้น
ไปซื้อก็ไปซื้อสามจังหวัดนี้ไปได้นะคะ
เปิดวาร์ปให้เลยแล้วกันเนอะ สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ให้
เยอะ